คือในแวดวงฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลไทยนะ
เขากำลังคุยกันอยู่เรื่องหนึ่งคุณอรัชพรท่านผู้ชม
ก็คืออดีตกองหน้าทีมชาติไทยเขาเล่นปีกขวา

เคยยิงประตูให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมมาแล้ว ใช่

ค่ะ อืม เป็นเฮสโค้ดของฟุตบอลทีมชาติไทย
อยู่ดีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย

ถึงขั้นสโมสรเนี่ยต้องยกเลิกสัญญา

มันผิดกฎผิดกฎของสโมสรเหมือนกับคุณหายจากที่ทำงานไปแบบไม่ติดต่อ
มันก็เป็นเรื่องที่ทางสโมสรเขาก็ต้องขอยกเลิกสัญญา
ถ้าคุณทำงานอยู่คุณหายไปไม่มาทำงานหายไปเลย
ไม่มาทำงานไม่มาตอกบัตรไม่มารายงานตัว

คือสังกัดล่าสุดเนี่ยก่อนถูกยกเลิกสัญญา
ซึ่งอยู่ในไทยลีกสองนะฮะไม่ได้อยู่ ลีกหนึ่งนะฮะอยู่ไทยลีกสองนะครับ
ล่าสุดนะครับ เพิ่งย้ายมานะฮะค่าตัวในการย้ายสโมสรมาเนี่ย ห้าล้านบาทนะ
ลงสนามให้กับหนองบัวพิชยะ ไปสี่นัดพาทีมชนะสามเสมอหนึ่ง
เก็บไปสิบคะแนนขึ้นรองจ่าฝูงของไทยลีกสอง
แล้วทีนี้ฟุตบอลไทยก็เหมือนกับฟุตบอลหลายประเทศทั่วโลก เขาก็ต้องหยุด
หยุดเพราะโควิดสิบเก้าอันนี้เป็นภาพเก่าที่เราเคยไปสัมภาษณ์มานะครับ
ระหว่างนี้ ที่ต้องพักโปรแกรมการแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มันก็เกิดข่าวในแวดวงฟุตบอลไทยเกิดขึ้นนะครับ
ได้ประกาศบอกว่าได้ยกเลิกสัญญากับสารวุฒิมาสุขแล้ว
บอกว่าสารวุฒิมาสุขขาดการฝึกซ้อมกับสโมสรเป็นเวลานานและไม่มีการแจ้งเหตุผล
รวมถึงไม่สามารถติดต่อได้ถือว่าเป็นการทำผิดทางวินัย
ทำให้ถูกยกเลิกสัญญา ที่สำคัญท้ายข้อความยังบอกนะครับ
ในข้อความของสโมสรที่เขาก็แจ้งผ่านสื่อด้วยนะครับ
บอกว่าการกระทำใดที่สารวุฒิมาสุขได้กระทำหรือนิติกรรมทางการเงินใด
สโมสรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนี่ฮะมันก็ไปสอดรับกับกระแสข่าว
ที่บอกว่าสารวุฒิมาสุกที่หายตัวไปเนี่ยเพราะมีปัญหาเรื่องการเงิน
บางคนก็บอกเป็นเรื่องของหนี้นอกระบบบางคนก็บอกเป็นหนี้พนันบอล
หลักหลักล้านอะเจ็ดหลักอะ แต่ไม่รู้ว่าล้านเท่าไหร่
คือถือว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอะ
คือถ้าจะเอาแบบช่วงพีคจริงเนี่ยอาจจะเป็นสักยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดแต่อายุยี่สิบเก้า
อย่างน้อยเนี่ยในวงการฟุตบอลไทยไทยลีกอย่างนี้เนี่ย
ระดับเคยติดทีมชาติแล้วแบบหนุ่ยสารวุฒิมาสุกเนี่ย

คือค้าแข้งได้อีกสี่ห้าปีอย่างแน่ ระดับฟุตบอลในในประเทศไทยอะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เคยรุ่งโลศถึงขนาด
ติดทีมชาติไทยมาแบบโอ้โห ตั้งแต่ระดับเยาวชนจนทีมชาติไทยชุดใหญ่อะ
ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็เคยไปเล่นมาแล้วเนี่ย
ยิงประตูให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมมาแล้ว
ตอนนี้ก็ยังตามหาตัวไม่เจอนะครับ
ไม่รู้ว่าสารวุฒิมาสุกอยู่ที่ไหนนะครับณขณะนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือมีกระแสข่าวบอกว่าที่หายตัวไปเนี่ย
เพราะมีการส่งข้อความมาข่มขู่เอาชีวิตสารวุฒิมาสุกด้วย
จากใครก็ไม่รู้ แต่บุคคลคนนั้นเนี่ย
และทวงหนี้มาตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะฮะ
มันก็เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับย้ายสโมสรใหม่มาอยู่กับ
หนองบัวพิชยะเอฟซี แล้วก็หยุดพักเบรกช่วงโปรแกรมต้องหยุดไปก่อน ค่ะ
เพราะ การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าแล้วอยู่ดีสารวุฒิก็หายตัวไปเลย
อย่างไร้ร่องรอย ใช่ ไม่มีใครติดต่อได้
ก็สโมสรยังติดต่อไม่ได้ต้องยกเลิกสัญญาไปเลย
เพราะคุณไม่มารายงานตัวไม่มาฝึกซ้อมหายไปเลย
เนี่ยฮะแม้จะไม่มีแข่งก็ต้องมาฝึกซ้อมนะฮะ
หรือถ้าเขางดซ้อมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
คุณก็ต้องมารายงานตัว คือคุณก็ต้องติดต่อได้
ถูกต้อง วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไปคุยกับน้าช่วยนะฮะ
ช่วยก็คือ สมชายช่วยบุญชุม เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมหนองบัวพิชยะ
น้าช่วยบอกว่าก่อนหน้าที่หนุ่ยสารวุฒิจะมาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะของทีมเนี่ยนะ
ก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าตัวนักเตะมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็มีหนี้สินอยู่จำนวนหนึ่ง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหนี้เรื่องอะไรเพราะว่าในฐานะหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมฟุตบอล ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของนักเตะขนาดนั้น
ระยะแรกที่สารวุฒิเข้ามาอยู่กับทีมนะฮะน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมบอกว่า ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะฮะ
เป็นคนที่มุ่งมั่นในการฝึกซ้อมมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก แต่ระยะหลังๆเนี่ยก่อนที่จะมีการหยุดโปรแกรม เกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า
เริ่มสังเกตเห็นแล้วว่าสราวุธ มีความกังวลอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งน้าช่วยบอกว่าดูออก อ่าดูออกในมุมที่ว่าต้องเป็นความกังวลเรื่องนอกสนาม ค่ะ
คือไม่ได้เกี่ยวกับเกมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นหรืออะไรแบบนั้น
ถูกต้องไม่ใช่เรื่องการฝึกซ้อมการพัฒนาการแข่งขันเรื่องในสนามในทีมอะไรเนี่ยไม่ใช่
เพราะด้วยประสบการณ์ของผู้เล่นหรือว่านักฟุตบอลที่เคยผ่านแบบระดับทีมชาติไทยมาแล้วเนี่ย
น้าช่วยบอกว่า สลาวุฒิมาสุกไม่มีอะไรต้องกังวล

แม้ว่าจะต้องลุ้นเลื่อนชั้นอะไรก็ตามแต่ดูแล้วก็ไม่ได้แบบ
โอ้โหสร้างความกดดันอะไรให้กับสลาวุฒิในการย้ายสโมสรใหม่
เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องนอกสนามแน่นอน

ยาฆก็ไม่รู้ว่าไปไหน
ทางสโมสรจำเป็นต้องยกเลิกสัญญา
เพราะถือว่านักเตะทำผิดกฎของสโมสร
ซึ่งตอนนี้สราวุธมาสุขนั้น ยกเลิกสัญญาเนี่ยที่สโมสรยกเลิกสัญญาไปเนี่ยแล้วก็หายตัวไปเนี่ยเดือนกว่าแล้ว

น้าช่วยสมชายบอกว่ามาทราบข่าวตอนหลังว่าสราวุธมีปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบ จนมีเจ้าหนี้ถึงขั้นจ้างมือปืนมาขู่ฆ่า เจ้าตัวก็เลยต้องหนีไป แล้วก็ติดต่อไม่ได้อืม

ตอนนี้ก็เป็นห่วงกลัวว่า ถ้าเป็นหนี้เยอะเนี่ยถ้าหนีไปเนี่ย กลัวจะไป แบบประเภทเจอทำร้ายร่างกายแล้วก็ เรื่องอนาคตเรื่องเรื่องชีวิตเรื่องอะไรเนี่ยก็กลัวอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าหนี้สินเขาเยอะขนาดไหนใช่ไหม ถึงก็ต้องไปเนี่ยหนีอะไรเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหนี้ขนาดไหน
แต่ที่เซ็นตอนนั้นก็รู้อยู่ว่า มีหนี้แต่ไม่ได้รู้คิดว่าจะเยอะอะไรขนาดไหนยังไงเพราะเราไม่ได้ถาม เขาบอกไม่ไม่กี่แสนหรอกอะไรอย่างเงี้ย อืมดีมากครับค่อนข้างจะดีแล้วก็ซ้อมเต็มที่แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องซ้อมเท่าไหร่ นิสัยใจคอเขาเป็น คนยังไง
เพราะว่าอายุก็เพิ่ง๓๐อ่ะยังเล่นฟุตบอลได้อีกหลายปียังมีอนาคตอยู่แต่ไม่รู้ว่าทีนี้เขามีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไรขนาดไหนหายไปเลยขนาดไปตามที่บ้านก็ไม่เจอถามญาติญาติยังไม่รู้เลยญาติพี่น้องครอบครัวยังไม่รู้ว่าไปไหนมีอีกคนนึงนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยว

ชาติไทย จนสราวุธย้ายมาอยู่กับเมืองทองนะหนุ่ยสราวุธถือว่าเป็นนักเตะที่นิสัยดีคนหนึ่งฝีเท้าก็ดีมีความขยันมีความอดทนในการฝึกซ้อมนะครับ ได้เซ็นสัญญาสองปีกับเมืองทองในตอนนั้น ได้ค่าเหนื่อยนะ เดือนละหนึ่งแสนบาท นะฮะ ซึ่งตอนที่มาอยู่กับเมืองทองได้เดือนละหนึ่งแสนบาทเนี่ยในช่วงเวลานั้นถือว่าเงินไม่น้อย อันนี้ไม่รวมเบี้ยเลี้ยงจากการ ค่ะ
ฮะ บางกอกกลาส ช่วงนั้นน่ะพีคสุดๆเงินเดือนเนี่ย ไม่ต่ำกว่าห้าแสน ประมาณห้าแสนบาทต่อเดือน บางกอกกลาส เยอะมากครึ่งล้านอะ
นี่ตอนนั้นนะฮะถือว่าเป็นโอ้โหซุปตาคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
อ่าซึ่งพี่ชอยยุทธนาบอกว่าเชื่อว่าตอนนั้นเนี่ย
สารวุฒินะ ต้องเก็บเงินเก็บทองได้ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านบาท
อืม ในช่วงเวลานั้นค่ะนะฮะ
ซึ่งพี่ชอยยุทธนายอมรับว่าเสียดายฝีเท้าของหนุ่ยสารวุฒิมาก
อายุเพิ่ง๒๙๓๐นะฮะยังเตะฟุตบอลได้อีกหลายปี
แต่ต้องมาเจอกับมรสุมชีวิต ซึ่งมาจากเรื่องของการพนันอืมอ่า
นะฮะคือน้าช่วยเนี่ยบอกว่ามีเจ้าหนี้เป็นหนี้นอกระบบ อ่า ค่ะ
แต่ไม่รู้เรื่องอะไร แต่พี่ชอยยุทธนาบอกว่า น่าจะเรื่องการพนัน อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากบอกถึงนักฟุตบอลทุกคนนะฮะอ่า
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการประหยัดอดออม
ตอนที่เรากำลังรุ่งเก็บเงินเก็บทองได้นะ
เพราะยังไม่มีใครรู้ว่า ฟุตบอลเนี่ยจะเป็นในไทยหรือว่า
ในต่างประเทศในยุโรปหรือว่าในประเทศไหนเนี่ย

ยี่สิบกว่าล้าน น่าจะมีแน่ๆมีแน่นอนตอนนั้นน่ะ
ติดทีมชาติทุกชุด แล้วก็เป็นฮีโร่ด้วยกลับมา
เป็นยิงคนยิงลูกชนะเลิศด้วยนะลูกนั้น
หนุ่ยน่าอยู่ที่ประเทศลาวมากกว่า
ตอนนี้กลับมาไม่ได้เพราะว่าลาวมันปิดประเทศ

แล้วก็ติดต่อใครไม่ได้ นี่ฮะคือ
พี่ชอยยุทธนาบอกว่าเผลออาจจะอยู่แถวลาวหรือเปล่า

สันนิษฐานว่าจะหนีเจ้าน่งเจ้าหนี้อะไรไปอยู่แบบนอกประเทศ
แถวประเทศที่อยู่ใกล้บ้านเราหรือเปล่า
จังหวะเขาก็ปิดประเทศกันหมดเองก็มาไม่ได้อีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

แต่ว่าตอนนี้ถ้าสารวุฒิมาสุขฟังอยู่นะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ฝากไปถึงสารวุฒิมาสุก
ไม่ว่าจะเจอปัญหาชีวิตอะไรในขณะนี้เนี่ย
ยังไงติดต่อกลับมานะครับ
เพราะว่าทางสมาคมเองก็ติดต่อไม่ได้
ในฐานะนักกีฬาที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับวงการฟุตบอลไทย

เคยติดทีมชาติไทยเดี๋ยวจะช่วยเหลือให้
มีปัญหามีอะไรยังไงก็ลองมาคุยกันก่อน

เดี๋ยวจะช่วยให้ว่าเออจะหาทางออกยังไงได้บ้าง
อย่างน้อยแก้ปัญหาตรงนี้ได้แล้วเนี่ย
ก็ยังกลับมาเตะฟุตบอล มาทำงานได้

เดี๋ยวฟังท่านอดีตนายกสมาคมฟุตบอลนะครับ
ท่านนายกสมาคมฟุตบอลนะฮะอดีตผบตร.
ก็ต้องฟังเหตุผลของตัวสลาวุธก่อนว่า
มันมีเหตุผลอะไร มีใครบ้างที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้
และมันมีหนทางที่จะแก้อย่างไรนะครับ
ซึ่งจากประสบการณ์หรือสิ่งที่ผมผ่านมาในชีวิต
ผมเชื่อว่ามันมีทางแก้
แต่วิธีแก้นั้นจะแก้อย่างไรเนี่ยเราต้องรู้ปัญหาก่อน
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ปัญหานะครับ เพียงแต่ว่าติดตามข่าวได้ฟังข่าว
คิดไปตามข่าว แต่ข้อเท็จจริงมันอาจจะไม่เป็นแบบที่เป็นข่าวก็ได้
เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยสราวุธควรจะมาคุยมาคุยกันนะครับ
จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่พามาก็ได้นะครับหรือจะมาพบผมเอง
ขอพบผมเป็นการส่วนตัว ไม่ให้เป็นข่าวเป็นข่าวก็ได้นะครับ
หรือมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม อืม
อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องพนงพนันหนี้นอกระบบอะไรก็ได้
ก็สารวุฒิมาสุขคนเดียวที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ได้นะฮะ
ตอนนี้ทุกคนก็เป็นห่วงอยู่ว่าไปอยู่ที่ไหนจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
สารวุฒิมาสุกเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ผ่านการเล่นให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมาหลายระดับนะครับ
แล้วก็เคยเป็นฮีโร่ของคนไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมปี สองพันสิบ
เมียนมาเป็นคนยิงประตูชัยให้กับทีมชาติไทยคว้าแชมป์มาได้ในตอนนั้น
อันนี้ก็ตอนอยู่เมืองทองนี่ชุดนี้
ต้นสังกัดก็บอกแล้วนะคะว่าถ้ามีอะไรก็มาพูดคุยเจรจากันได้